ความคืบหน้าให้ค่ะที่สงขลาที่เมื่อวานนี้ค่ะ
คนร้ายก่อเหตุอุกอาจยิงใส่รถเก่งกลางวันแสก
เขาก็รับสารภาพ เขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกับ ครับ
ผู้เสียชีวิตเองนั่นแหละแล้ววันนี้ตำร
ก็เลยนำตัวผู้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เขาก็บอกว่าสาเหตุมันมีสองสามเรื่องเรื่องของยาเสพติด
เรื่องของความหึงหวง นี่นะคะนำตัวผู้ก่อเหตุคนนี้ ครับ
นี่ค่ะไปทำแผนตำรวจสพจนะค่ะ
นำตัวนายอะหมัดอาหวังอายุสามสิบเจ็ด ผู้ต้องหายิงนายฮารอไมหมานหวังอายุสามสิบหก
เสียชีวิตไปทำแผนนะคะก็คือที่บ้านของนายอะหมัด
นายอับหมัดเนี่ยค่ะใช้ปืนเก้ามมยิงใส่นายฮารอมัย
กระสุนทะลุกระจกฝั่งซ้าย
ตอนนั้นผู้ตายเขาก็พยายามจะขับรถหนีตายแต่ไม่รอด
เสียชีวิตขณะนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ ครับ
ตอนที่นำตัวนายอัพหมัดไปทำแผนไปชี้จุดเนี่ยค่ะ
ก็คือที่ข้างบ้านเป็นจุดที่ทั้งคู่เขาต่อยกันก่อน
และจุดที่นายอะหมัดเข้าไปเอาปืนในบ้าน แล้วก็วิ่งมายิงที่หน้าบ้านนะคะ คือเจ้าตัวอ้างว่าเห็นผู้ตายกำลัง
เปิดประตูรถลงมากลัวว่าผู้ตายมีปืน ก็เลยยิงก่อนเลย
พอเห็นผู้ตายลงมาจากรถก็วิ่งอ้อมหลังรถ
ไปฝั่งคนขับแล้วก็ยิงอะนะคะ
ยิงไปกี่นัดเขาบอกเขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ายิงไปกี่นัด

ผมมันกำลังจะเปิดประตูรถลงมา อืม
ก็ยิงไปเลยผมก็กลัวว่ามันจะพกอาวุธมา

คือนัดที่สองตอนนั้นคือผมผมอื้อหมดแล้วพอยิงนัดแรกอะผมอื้อผมผมยอมรับแล้ว
อื้อหมดแล้วตอนนั้น คือจำไม่ได้แล้ว
ใช้เวลาทำแผนประมาณยี่สิบนาทีค่ะ
อัพหมัดก็นิ่งเฉยนะคะแล้วก็ไม่ตอบคำถามนักข่าวเลยนะคะ
คือนักข่าวก็พยายามจะถามว่าไปยิงเขาทำไมสาเหตุคืออะไร
เขาก็ไม่ตอบนะคะก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวกลับไปที่สพจนะค่ะ
นายอัหมัดรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาค่ะ
คือเหตุการณ์เมื่อวานนี้นายฮารอมัยขับรถเก๋ง
ไปหาที่บ้านในอัพหมัดไปเคลียร์ปัญหากัน

ยิงใส่ยิงทะลุกระจกฝั่งซ้ายข้างคนขับ

แล้วก็เดินอ้อมรถไปเปิดรถฝั่งคนขับยิงซ้ำอีกนะคะ

ที่กระจกประตูหลังฝั่งซ้ายนี่ค่ะครับ
นายฮารอมัยตอนนั้นยังแข็งใจนะคะ
พยายามจะขับรถหนีตายแต่เลือดเนี่ยท่วมตัวแล้วนะ
ขับรถไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ตำรวจก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานตรวจสอบวิถีกระสุน
แล้วก็รวบรวมทั้งหมดเพื่อเป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดี

ตัวผู้ต้องหากับตัวผู้ตายเขาทะเลาะกันเรื่องหึงหวงค่ะ
คือทั้งสองคนนี้เขาก็รู้จักแล้วก็เป็นเพื่อนกันนะคะ
เขารู้จักกันที่ไหนรู้จักกันตอนอยู่ในคุก

โทษออกมาปีกว่าก็ยังไปมาหาสู่กัน
นี่ค่ะก็เหมือนกับว่ามันมีเรื่องความหึงหวง
ปนอยู่ด้วยสำหรับสาเหตุที่ก่อเหตุ
เขามาทำร้ายอามัดก่อนนะครับ

เขาป้องกันตัวเพราะไม่รู้ว่าเขาจะมีอาวุธไหมที่เขามา

แต่ตอนแรกจะพาอามัติออกไปกินข้าวข้างนอก
แต่ทีนี้อามันไม่ไปครับ
ดูแล้วท่าทางเหมือนเขาจะมาทำร้าย
เอาหมัดนะครับ ด้วยอารมณ์แบบโกรธไหมเมื่อวาน
อารมณ์โกรธนะครับรู้สึกว่าจะมีปัญหา เรื่อง เรื่องหึงห่วงแฟนเขาด้วยไหมก็ไม่รู้
ทีมข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของร้านขายน้ำชาค่ะ
เขาเป็นคนช่วยเหลือช่วยปั๊มหัวใจช่วยเรียกรถพยาบาล
นะคะนางสาวมารินีอายุ๓๐
บอกว่าเห็นรถของผู้เสียชีวิตเนี่ยขับมาไม่แน่ใจว่าขับมาจากทางไหน
จอดรถแต่ไม่ลงจากรถตอนแรกนึกว่ามาซื้อของ
แต่พอเปิดประตูมาโอ้โหเลือดท่วมเลยท่วมตัวท่วมรถเลยอะค่ะ
ก็เลยเรียกหลานให้มาช่วยโทรเรียกรถพยาบาล
เจ้าหน้าที่ปลายสายบอกว่าปั๊มหัวใจก่อนปั๊มหัวใจก่อนระหว่างรอ
เธอก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกก็พยายามจะช่วยพยายามจะปั๊มหัวใจ
ก็ไม่คิดว่าเขาจะเสียชีวิตค่ะ
พยาบาลนะคะหนึ่งหกหกเก้าอะ เออโทรเสร็จแล้วก็พยาบาลก็แนะนำว่า หนูก็บอกเขาว่าบอกเจ้าหน้าที่ว่าเออ มีคนมาจอดแล้วก็เลือดเต็มรถอะไรประมาณนี้ให้ให้สไตล์ว่าให้ ปั๊มหัวใจ
เขาค่ะอืมแบบว่าให้ช่วยแบบช่วยชีวิตเขาก่อนอะไรอย่างนี้หนูก็ปั๊มปั๊มจนกว่ารถพยาบาลจะมายังมีค่ะยังมีตอนที่ว่าปั๊มอะ ไม่พูดไม่
นั่นพ่อของผู้เสียชีวิตนะคะก็ไปที่สพจนะ
แล้วก็เปิดใจทั้งน้ำตาเลยบอกว่าทำไมก่อเหตุโหดเยี่ยมแบบนี้อะ
เป็นเพื่อนกันแท้รู้จักกันแท้
แล้วลูกชายเนี่ยก็พาภรรยาที่ท้องสองเดือนไปด้วย

ถ้าผู้ต้องหามาขอโทษมันก็ยากอะนะที่จะรับคำขอโทษ
เพราะว่าพ่อสูญเสียลูกชายไปไง
ศพก็ฝังไปแล้วเมื่อวานนี้ตามหลักศาสนาอิสลาม
เขาไปมาหาสู่กันอยู่ตลอดแต่ว่ามาวันนั้นมาเมื่อวานไม่รู้เป็นไง เขาเขาสนิทกันมาก่อนใช่ไหมคะ ก็ใช่ เขาเขา เขาเป็นเพื่อนตอนตอนอยู่เรือนจำทำไมถึงใจดำขนาดนั้นผมจะไม่เห็นว่ามันจะคุ้มเลยนะ แบบนั้นไม่คุ้มเลย ขอโทษ ขอโทษกับการพยายามฆ่าและก็ฆ่าด้วยตั้งสามนัด
ทีมข่าวของเราก็ได้คุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตที่ท้องสองเดือน
แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์นะคะเราก็คุยทางโทรศัพท์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เขาเล่าให้ฟังว่าตอนแรกก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะ
ก็เหมือนกับแค่แบบกอดรัดฟัดเหวี่ยงแล้วสามีเธอก็ล้มลงไป
เธอก็วิ่งเข้าไปห้ามนะคะผู้ต้องหาเข้าไปเอาปืนในบ้าน
เธอบอกว่าเธอไปขวางนะคะเธอท้องสองเดือนนะคะ
ไปช่วยไปขวางไปร้องขอชีวิตสามี
เธอบอกเธอท้องอยู่เธอท้องอยู่ ผู้ต้องหาไม่ฟังเลยค่ะ
ยิงใส่สามีเธอสามนัดแล้วขับรถตามสามีเธอด้วยนะคะ อืม
โอ้โหเธอบอกว่าเสียใจมากเธอท้องสองเดือนอยู่อะ
แล้วพ่อของลูกเนี่ยเสียชีวิตถูกยิงตายแบบนี้
ไม่รู้จะทำยังไงต่อเลย
ร้องเพราะว่าหนูท้องอยู่อย่าอย่าอย่ายิงพี่ท้องอยู่อย่าทำอย่า คือตอนนั้นตะโกนห้ามเหมือนร้องขอชีวิตเขาเลยอะว่าอย่าให้ทำหนูบอกว่าหนูท้องอยู่ด้วย อย่าทำอย่ายิง
บอกว่าหลีจะยิงเพราะว่าเขาใจดำมากเลยขนาดพี่ร้องขอชีวิตเขาที่ยังมีลูกอยู่
เขายังไม่หยุดเลยใจดำมากเลย
คือจะเอาเรื่องนั้นให้ถึงที่สุด
ทีนี้คำถามสำคัญก็คือสาเหตุคืออะไร
สาเหตุคืออะไรทำไมต้องมาก่อเหตุแบบนี้
ทั้งที่เป็นเพื่อนกันรู้จักกันตั้งแต่อยู่ในคุก
พ้นโทษออกมาก็ยังไปมาหาสู่กัน
ตำรวจสพจนะสงขลาบอกว่า
จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ

อาจจะมีความขัดแย้งในประเด็นยาเสพติดนี่แหละ
แต่ตำรวจยังไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะคะ
คือทั้งคู่เป็นเพื่อนกันเคยถูกจับติดคุกด้วยกันทั้งคู่
แล้วก็คาดว่าเนี่ยมันเป็นประเด็นยาเสพติดนะคะ
แต่เรื่องหึงหวงเนี่ยตำรวจบอกยังไม่ได้ข้อมูลตรงนี้นะคะ
ก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และข้อหาเกี่ยวกับพรบออาวุธปืนนะคะ
ก็ดำเนินคดีผู้ต้องหาตามขั้นตอนของกฎหมายต่อ
เพราะผู้ต้องหาไม่ปริปากบอกเลยว่าสาเหตุคืออะไร
คือยิงแล้วก็คือผู้ตายก็พยายามขับรถหนีนะฮะ

กิโลนะครับสุดท้ายก็ไปเสียชีวิตนะฮะ
นะคะแต่ก็ต้องรอการสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติม
เพื่อที่จะได้รู้สาเหตุในการก่อเหตุที่โหดเยี่ยมด้วยนะคะ